คำถามที่ทุกคนยังคงถามกันมาไม่หยุดหย่อนก็คือตอนนี้เจอน้องแล้วหรือยัง ครับ
ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าจากการแถลงของผู้ว่ายังไม่เจอทั้ง สิบสาม คนนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องปฏิบัติการคืบหน้าไปมาก
เรื่องของการลดระดับน้ำในถ้ำก็ถือว่าทำได้เป็นที่น่าพอใจนะคะ
ซึ่งการสูบน้ำดำเนินไปได้มาก
แล้วก็ผู้ว่าก็บอกแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเข้าไปถึงจุดเป้าหมาย
ทั้งสิบสามคนจริงน่าจะยังไม่สามารถนำออกมาได้ในทันที

เพราะมีการเตรียมแพทย์ดำน้ำเข้าไปด้วยอยู่แล้ว
สำหรับประเมินอาการเบื้องต้นข้างในนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกัน

รายงานสดมาจากในพื้นที่ค่ะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับก็สรุปปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิตที่สูญหายในถ้ำตลอดทั้งวันนี้
แล้วก็หลายวันที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสามารถสูบน้ำออกจากถ้ำได้ชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร
รวมแล้วเนี่ยก็ประมาณห้าหมื่นลิตรครับซึ่งถือว่าก็เป็นไปอย่างน่าพอใจ
โดยถ้ำแห่งนี้ตอนนี้ใช้เครื่องสูบน้ำอยู่เก้าตัวก็จะมีการเพิ่มอีกหกตัว
เพราะว่าในถ้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ที่มีความคดเคี้ยว
เป็นอย่างมากซึ่งก็มีความยากลำบากในการจะพร่องน้ำออกมา
แต่ก็สามารถที่จะดำเนินได้นะครับตอนนี้ทุกฝ่ายนั้นยังคงดำเนินการ
ในการสูบน้ำต่อไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ได้มากที่สุดนะครับ
รวมทั้งการทำฝ่ายที่ห้วยน้ำดั้นนั้นก็สามารถเบี่ยงน้ำไหลของน้ำเนี่ย
ออกไปเส้นทางอื่นอย่างน่าพอใจเพื่อไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้ามาในถ้ำอีก
พร้อมยอมรับได้ว่าทุกฝ่ายมีความเครียดในการปฏิบัติหน้าที่
น้องก็มีความเครียดแต่ว่าทุกคนนั้นยังคงทำงานด้วยความหวัง
ในการจะเข้าไปพบตัวทั้งสิบสามคนครับ นอกจากนี้ท่านผู้ว่าเองได้ออกมาพูดยืนยัน
กับผมนะครับว่าตอนนี้ยังไม่พบทั้งสิบสามคนถ้าเจอแล้วคงจะกลับบ้านไปแล้ว
พร้อมขอให้ทุกฝ่ายนั้นอย่าไปหลงเชื่อข่าวลือเพราะว่าสิ่งที่ออกมานั้นทำให้
เกิดความสับสนเป็นอย่างมากครับโดยขอทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายนะครับว่า
การที่ทั้งสิบสามคนติดอยู่ในถ้ำนั้นเป็นเวลานานร่างกายก็จะอ่อนเพลียหมดแรงเป็น
ธรรมดาดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะพบตัววันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้
ก็ไม่สามารถนำตัวออกจากถ้ำได้ทันทีครับโดยต้องรอให้แพทย์นั้นตรวจสอบร่างกาย
ดูแลจนกว่าทุกคนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เองซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ
เมื่อร่างกายพร้อมสามารถเคลื่อนย้ายได้ก็จะนำออกมาไหม้ที่หน้าถ้ำ
ก็ต้องที่ปล่องซึ่งกำลังสำรวจอยู่นะครับจึงขอให้ทุกฝ่ายนั้นเข้าใจตรงกันว่า
วิธีการปฏิบัตินั้นต้องเป็นแบบนี้ครับหลังจากการแถลงข่าวท่านผู้ว่าเองก็เดินทางเข้าไป
มอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนนะครับเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการใช้เรื่องของการเดินทาง
ในการที่จะไปรอปฏิบัติการค้นหาบุตรหลานที่ยังคงสูญหายอยู่ในตอนนี้ครับ
นอกจากนี้ทางด้านของพลตรีสุภโชคธวัฒน์พีรชัยรองแม่ทัพภาคที่สามเองก็บอกว่า
การสำรวจโพรงล่าสุดนั้นสำรวจไปแล้วเนี่ยสามารถขมวดเหลือหกโพรงที่มีความเป็นไปได้
หนึ่งโพรงเนี่ยตอนนี้ลงไปลึกประมาณสักสี่ร้อยเมตรแล้วก็ยังสามารถลงไปต่อได้ครับ
อีกหนึ่งโพรงนั้นลงไปได้ประมาณห้าสิบเมตรและอีกสี่โพรงนั้นรอการรายงาน
เพื่อดูว่าพื้นที่ไหนนั้นมีความเหมาะสมจะทำการเจาะลงไปเมื่อวานนี้เองก็มีการใช้
ก็จะดำเนินการเจาะโพรงได้ในค่ำคืนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเราต้องส่งกำลังใจให้กับทีมงานที่อยู่บริเวณโดยรอบ
รวมทั้งในถ้ำนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงสูบน้ำอยู่อย่างต่อเนื่อง
ทุกคนนั้นมีความเครียดมีความเหนื่อยล้า
แต่ว่าทุกคนนั้นยังทำงานด้วยความหวังว่าอีกไม่นานนี้
เราจะพบหน้าทั้งสิบสามคนที่เรารอคอยกันอยู่ครับ
น้ำยังคงไหลออกมาจากถ้ำอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันกับน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศที่ส่งมาที่นี่ครับ
รวมทั้งทีมข่าวของเราจะพาน้องทั้งสิบสามคนกลับบ้านพร้อมกัน
ติดตามกับหน้าจอของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

ก็เป้าหมายหลักก็คือจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าพัทยาบีชนะครับ

หลายคนก็อยากรู้ว่าเออหน้าตามันเป็นยังไง
หลายคนนึกภาพไม่ออกแล้วหลายคนก็ไม่เข้าใจว่า
ทำไมมันไม่ถึงสักทีมันยากมากเลยเหรอคะ?